เขาถูกเอาบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ

แล้วเอาไปทำธุรกรรมต่างนานา

เพราะว่าไปตรวจสอบปั๊บ

แล้วไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ทำอะไรให้ตรวจสอบให้เร็วเลย

นี่ฮะเพจบิ๊กเกรียนครับโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุบอกว่า
เปิดหลักฐานนายวิโรธทรงศรีไปฉีดวัคซีนเข็มสองที่โรงพยาบาล
บ้านค่ายจังหวัดระยองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
วันเดียวกับพระวิโรธทรงศรีไปฉีดวัคซีนเข็มสามที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์
จังหวัดศรีสะเกดฮะ ย้ำข้อความว่า ค่ะ
คนไทยเป็นคนเถื่อนแต่คนเถื่อนต่างด้าวสวมบัตรเป็นคนไทย

รายละเอียดคดีนี้นะครับเปิดเผยนะครับเมื่อคุณลุงวิโรธ
เอาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปใช้สิทธิทางการแพทย์ที่จังหวัดระยอง
แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าคุณลุงชื่อนามสกุล
เลขบัตรประจำตัวของคุณลุงเนี่ยแม่มันมีคนไปใช้สิทธิแล้วนะ
ที่สงขลานู่น โอ้ที่สงขลานู่นฮะหลังจากนั้นนะครับ ค่ะ
ไม่ว่าคุณลุงจะไปทำธุรกรรมอะไรนะ

ลุงวิโรธไม่สามารถดำเนินการได้

ใช่ฮะขณะเดียวกันก็นำเรื่องไปยื่นให้อำเภอ
ตรวจสอบพบว่าปัจจุบันปัจจุบันนะ
ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของของคุณลุงเนี่ย
เป็นของพระวิโรธนามสกุลเดียวกันนี่แหละ
ปัจจุบันบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง

ให้ข้อมูลบอกว่าท่านเคยบวชพระนะเมื่อหลายปีก่อน
แล้วถูกขโมยย่ามใบสุทธิก็หายเอกสารส่วนตัวก็หาย
ศึกออกมาช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ต่อเนื่องกัน
ก็ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่แล้วก็มีการทำอีกสองสามครั้ง
ล่าสุดทำบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนมารู้ตัวว่า
มีการใช้ชื่อกับนามสกุลไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ อืม ผมก็ใช้บัตรประชาชนผมได้แล้ว แต่ผมคิดว่าเขาเป็นพระก็อยู่ส่วนพระคงจะไม่ได้มั้งเพราะว่าบัตรของ
เมื่อประมาณสักเกือบสองเดือนหรือเดือนกว่าๆนี่แหละวันประมาณวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาหรือเปล่าผมรู้ผมไปธนาคารเขาก็บอกว่าบัตรของผมใช้ไม่ได้ว่ามีคนขอทำใหม่ เอาแล้วข้อมูลจากฝั่งอีกวิโรจน์หนึ่งที่เป็นพระอะ

ท่านบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกดครับ
ท่านเจ้าวัดวัดเคยพาไปทำบัตรประจำตัวประชาชน

โดยท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้รับรองการทำบัตรด้วยตอนนั้น
อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าขณะนี้พระวิโรธนะครับหายตัวไปแล้ว
โดยเพจบิ๊กเรียนเนี่ยแจ้งว่าตำรวจสพเบนจลักษณ์
เรียกพระวิโรธให้มารับทราบข้อกล่าวหา

พระวิโรธเนี่ยนะแจ้งข้อมูลเท็จในการทำเอกสารราชการครับ
ก็ต้องตามตัวแล้วค่ะแล้วก็ต้องมาตรวจสอบว่าเอาชื่อเอานามสกุลไปทำธุรกรรมอะไรบ้าง
ไม่งั้นเจ้าตัวก็จะได้รับความเดือดร้อนนะคะเจ้าของชื่อเจ้าของนามสกุลตัวจริงนะคะ